คุณผู้ชมครับกอล์ฟปุ้ย ถ้าพี่พูดคำว่าไฟคลอกคุณรู้สึกยังไง? ฮะ
โอ้โหร้อนแสบร้อน ต้องเจ็บปวดทรมาน
ข่าวนี้แหละไฟคลอกครับคุณผู้ชมครับน่าสลดจริง
เป็นนาทีระทึกที่ไฟมันโหมไหม้รถคันหนึ่งฮะเป็นรถของนักดนตรี
เขาถูกไฟคลอกเสียชีวิตติดอยู่ในรถเลยครับหลังจากกลับจาก เล่นดนตรีที่งานแต่งงานฮะ
คุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้คือนาทีไฟโหมลุกไหม้รถเก๋งอย่างรุนแรงและน่ากลัว
บริเวณบ้านแดนเมืองตำบลหยวนอำเภอเชียงคำครับบนถนนสายหนึ่งศูนย์สองหนึ่งเชียงคำเทิงเชียงราย
หน้าศูนย์จำหน่ายรถคูโบต้าสาขาเชียงคำ
หลังจากเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า
เล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงดังโครม โครมตรง
ทางโค้งครับจึงไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยที่เข้าเวรอยู่บริเวณนั้น
จุดเกิดเหตุพบรถเก๋งสีขาวสภาพชนกับเสาไฟฟ้าแล้วกระเด็นตกลงไปในทุ่งนา
จังหวะนั้นเองครับมีเสียงผู้ชายร้องออกมาจากรถเก๋งตะโกนขอความช่วยเหลืออย่างสุดเสียง
สุดเสียงแสดงว่าเขาต้องอยู่ในภาวะวิกฤตแล้วนะ ครับนายธานินกับกู้ภัยและชาวบ้านอีก สองสาม คนพยายามจะดึงร่างเขาออกจากรถ สุดแล้วอะค่ะ
แต่คุณผู้ชมครับขาทั้งสองข้างของผู้ประสบเหตุถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่กับคอนโซลหน้ารถ
ประกายไฟมันลุกพลึบขึ้นมาที่ตัวรถฮะแล้วมันทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว
รถดับเพลิงก็พยายามจะช่วยฉีดสกัดแต่ไม่ทันครับคุณผู้ชมฮะ นึกออกใช่ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
คนขับพยายามจะตะกายออกมาแต่ขาเขาติดอยู่ที่คอนโซลนะครับ

ร่างถูกไฟคลอกร้องโหยหวนอยู่นานห้านาทีได้ต่อหน้าต่อตา

ผู้เสียชีวิตคือนายธนาวุฒิยามีหรือว่าเบนอายุสามสิบสามปีครับ
เขาเป็นนักร้องนักดนตรีในพื้นที่
ได้ยืมรถเก๋งพ่อตาไปใช้งานนะครับ
เนื่องจากรถของนายธนาวุฒิเข้าอู่
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยออกไปเล่นดนตรีในงานแต่งงานที่บ้านปล้องอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
แล้วขับรถกลับมาเพื่อที่จะไปเล่นดนตรีต่อที่ร้านอาหารในตัวเมืองเชียงคำนะครับ
แต่เกิดอุบัติเหตุเสียก่อน
ซึ่งเหลือระยะทางจะถึงร้านแค่กิโลครึ่งเท่านั้นแหละฮะ
ขณะที่นางสาวนพิชยาภรรยาของนายธนาวุฒิ
ซึ่งมาถึงที่เกิดเหตุร้องไห้โฮครับ
บอกว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเป็นเรื่องจริงนะฮะ
เธอเสียใจมากสงสารลูกขวบหนึ่งที่เสียพ่อไปอย่างกระทันหัน
ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงเพราะนายธนาวุฒิเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวครับ
ไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอย่างสุดซึ้งนะครับ ค่ะ